ตกลงแล้วเนี่ยการที่จะมีไอ้ไข่อยู่วัดนั้นวัดนี้
โดยที่ไม่ใช่แค่วัดเจดีที่นครเนี่ย
คืออันนี้เราต้องเข้าใจวงการสงฆ์ต้องเรียกอะไร
วงการวัดเอ่อวงการพุทธยังไงคะ
ก็เข้าใจว่ามันก็เป็นปรากฏการณ์อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ
ว่าพอมันมีชื่อเสียงวัดไหนก็อยากได้ไปอยู่ทั้งนั้นเนี่ย
เหมือนก่อนหน้านี้ก็มีเยอะแยะไปอย่างเช่นเทพทันใจ
อยู่ถึงพม่าคนยังเอามาถึงประเทศไทยได้เลย
แล้วก็มีทุกวัดเลยเทพทันใจ
ที่จีนชี้นิ้วชี้อะไรทุกวันนี้ก็เงียบไปแล้ว
นี่ก็มาไอ้ไข่อีกแต่มาภาพมองว่าจะห้ามเนี่ยห้ามไม่ได้หรอก
หมายถึงว่าวัดวัดจะจะอ้างเรื่องลิขสิทธิ์อะไรเพื่อไม่ให้คนเอาไอ้ไข่ไปวัดเนี่ยห้ามห้ามไม่ได้
แต่ถ้าพูดกันเหมือนตอนที่ท้ายเบรกถ้าเราพูดเรื่องว่า
เอาประเด็นเรื่องการแอบอ้างดีกว่าบางทีสร้างกันเยอะแล้วก็
ไม่ได้พูดถึงที่มาของการจัดสร้างอะไรแบบนี้แล้วก็ไปแอบอ้างวัดเขาอย่างนี้
เพราะว่าเป็นวัดมาจากวัดเจดีอะไรอย่างนี้อาตมาว่าเออเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องชื่อเสียงวัดได้อะไรแบบนี้
ซึ่งซึ่งอันนี้จะลงมาแบบเฉพาะเจาะจงอีกนิดนึงก็คือตรงที่ว่าเหมือนกับไปบอกญาติโยมของทางวัดแถบของตัวเอง
บอกว่าอันนี้ อ่าคืออันนี้อันนี้ผิดจริงอันนี้ชัด มาจากที่นี่นะ
ใช่ อ่าเพราะคืออันนี้คือเข้าลักษณะโกหกเลยถ้าไม่ได้ขอเขา
ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนฉ้อโกงไปหลอกเขาเอามาเอามาแล้วก็ไปใช้ชื่อทางการค้าของเขา
เพราะจริงแต่ละวัดก็จะมีจุดแข็งของตัวเอง งั้นเวลาเราไปเอาแล้วบอกว่า ค่ะ
เอามาจากวัดไอ้ไข่อันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะหวงได้ว่าไอ้ไข่วัดเจดี นะครับ อืม
เพราะไอ้ไข่ถ้าเรา search จากอินเทอร์เน็ตตะกี้เราดูมันขึ้นมาเยอะมากเลยนะฮะ
แต่งั้นแต่ว่าเพราะเป็นชื่อสามัญแต่ว่าพอเขาว่าไอ้ไข่วัดเจดี
ก็เป็นส่วนที่ต้องให้เกียรติเขาเพราะคุณเอาชื่อวัดเขามา
อาจารย์แต่แหมเอาแหละอาจารย์บอกว่ามีเยอะก็จริงแต่ว่าจริงแล้วเราก็เข้าใจกันว่าไอ้ไข่ตอนนี้ก็คือต้องไอ้ไข่วัดเจดีสิคะ
อันนี้ก็ถามคนที่เขาซื้อเขาซื้อเพราะว่าซื้อเป็นไอ้ไข่วัดเจดีหรือเป็นไอ้ไข่ธรรมดา
เดี๋ยวหลวงพี่ขอย้อนกลับมาก่อนนะคะคือตามปกตินี้ถ้าสมมุติเวลามีวัตถุเอ๊ะไข่ถือว่าเป็น

คือลักษณะวัตถุมงคลแบบนี้เนี่ยเวลาวัดอื่นที่ไม่ใช่วัดเจดีทำหรือเอาไปเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่หลวงพี่ทราบเนี่ยนะคะ
คือเขาอ้างเลยไหมว่าไอ้ไข่วัดเจดีไอ้ไข่วัดเจดีหรือว่าไอ้ไข่ไอ้ไข่
เขาก็อ้างแค่เฉพาะว่าไอ้ไข่เท่านั้นแหละ โดยส่วนใหญ่
แต่ที่อ้างว่ามีจากวัดเจดีก็มีบ้างอยู่แล้วมันมีผลต่อแรงศรัทธาไหมคะ
ว่าพูดแค่ไอ้ไข่กับไอ้ไข่วัดเจดีมันมีผลต่อแรง
ว่าโดยคนที่ศรัทธาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าหมายถึงที่ไหน
แต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะบูชาศรัทธานั่นแหละเพราะว่าคนมันอยู่ต่างพื้นที่นี่
ใช่ไหมล่ะคนอยากบูชาแต่ไปไม่ได้เอาไปที่นู่นไม่ได้ทำยังไง

ขอให้มีรูปปั้นขอให้แค่มีรูปปั้นเหมือนเฉยแค่นั้นแหละ
คนก็พร้อมจะไปจะไปเสี่ยงโชคจะไปขอนู่นขอนี่อยู่แล้ว
หลวงพี่อย่างนี้จริงแล้วในวงการสงฆ์หรือว่าศาสนาพุทธของเรา
สถานสถานที่เราพูดก็คือวัดเนี่ยนะคะคืออย่างนี้ทุกวัดต้องมี

สถานะจากสถานที่เป็นที่ประดิษฐานคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยกลาย
เป็นสารเจ้าแล้วคือวัดส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เป็นสารเจ้าแล้ว
ก็ดูดิไปไปทำอะไรกันไปจุดประทัดกันอะสมัยก่อนจะจุดประทัดเนี่ย
จุดตามสารเจ้านะและมีชุดที่สำหรับจัดไว้เป็นชุดชุด
สำหรับเส้นไหว้เจอตามสารเจ้าเท่านั้นแหละ
ถือว่านี้ไปอยู่ตามในวัดเรียบร้อยหมดแล้ว เอ๊ะหลวงพี่อย่างนี้นี่ทาง
กรมพระพุทธศาสนาทางมหาเทรสมาคมโอเคเหรอคะ?
โอเคเหรอคะที่จะมีแบบเนี้ย อาตมาว่าท่านไม่ได้โอเคหรอก
แต่ถามว่ากล้ากล้าเข้าไปจัดการหรือเปล่า คุณก็จะ
คุณก็จัดการเฉพาะเคสที่มันเล็กเล็กเท่านั้นแหละแต่อะไรที่มันเป็นเคสอะไรใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยที่มี
คนศรัทธาเยอะคนเข้าไปเยอะเนี่ยแต่มันก็ไม่เคยเห็นจัดการสักทีอะ
เอ๊ะเดี๋ยวจริงมันมีหลักปฏิบัติหรือแหม
มันมีคำสั่งแล้วคุณจอมขวัญตอนนั้นใช่ไหมที่มีกฎมหาเทราสมาคม
เก้า ข้อเกี่ยวกับห้ามขึ้นป้ายพุทธพาณิชย์ห้ามขายวัตถุมงคลในโบสถ์ในอะไรนะออกมาเป็นชุดเลย
ไม่มีประโยชน์เลยอันนั้นน่ะ ใช้งานไม่ได้เลยออกมาเป็นกระดาษแค่นั้นน่ะ อ๋อค่ะ